เมื่อวานมีข่าวจับตำรวจเรียกเงินผู้ต้องหาบอกอ้างจะวิ่งเต้นคดีให้ใช่ไหมคะ
จับได้แบบเงินสดคากระเป๋าเลยใช่ไหมครับวันนี้จับนายกเทศมนตรีเมืองบางแก้วค่ะ
เรียกรับสินบนจากผู้ประกอบการเงินคามือเหมือนกันหลักล้านนะคะ
จอดรถ เปิดประตู
นะครับ เกียร์รถเกียร์ข้างในด้วยเข้าเกียร์ข้างในด้วย
สิทธิของคุณนะครับ ตอนนี้คุณตกเป็นผู้ต้องหาสิทธิของผู้ถูกจับนะครับ
ใช้เป็นพยานหลักฐานนะในชั้นการพิจารณาคดี นี่ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางนะคะ
ร่วมกันจับกลุ่มนายนัทพงศ์นายกเทศมนตรีเมืองบางแก้ว
หรือที่เขาเรียกกันว่านายกเปิ้ลอายุห้าสิบสามปีค่ะ
ของกลางที่ได้เป็นเงินสด หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นหกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ
จับได้ที่ศูนย์การค้าแห่งหนึ่งในตำบลบางแก้ว

ห่างจากสำนักงานเทศบาลเมืองบางแก้วแค่สามกิโลเมตรค่ะ

การจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยคือเจ้าหน้าที่ได้รับเรื่องร้องเรียน
จากผู้ประกอบการในพื้นที่อำเภอบางแก้ว
ว่าผู้บริหารเทศบาลเมืองบางแก้วเนี่ย
เรียกรับสินบนจากผู้ประกอบการร้อยละยี่สิบห้าของวงเงินตามสัญญา

หนังสือคู่สัญญาที่นายกเทศมนตรีต้องลงนามอนุมัติค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็เลยรวบรวมหลักฐานวางแผนจับกลุ่มนะคะ

โดยนัดหมายให้ผู้เสียหายเนี่ยเอาเงินสดมาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานก่อน
พอถึงเวลานัดหมายตำรวจก็ซุ่มเฝ้าสังเกตการณ์
แล้วก็มีการส่งมอบเงินตามที่มีการเจรจากันไว้

พอนายกเปิ้ลเห็นตำรวจเท่านั้นทำไงรู้ไหมค

พอตำรวจจับกลุ่มเสร็จปุ๊บก็ไปตรวจค้นขยายผลเพิ่มเติมอีกสี่จุดนะคะ
ก็คือสำนักงานส่วนตัวของนายกเปิ้ล

บ้านพักของนายกเปิ้ลและภรรยาสองหลัง
แล้วก็ห้องทำงานในเทศบาลเมืองบางแก้วค่ะ
ซึ่งระหว่างที่ตำรวจคุมตัวนายกเปิ้ลไปขึ้นรถเนี่ย
ผู้สื่อข่าวก็สอบถามนายกเปิ้ลถึงเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะ
เจ้าตัวก็ตอบสั้นบอกไม่รู้เรื่อง
คือของที่ให้เนี่ยเราไม่ทราบเลยว่าเป็นอะไรนะครับ

แล้วเงินเงินจำนวนนั้นคืออะไรคะพี่?

ด้านกองบังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชชอบนะคะ
เจ้าหน้าที่แถลงผลการจับกลุ่มบอกว่า

นายกเปิ้ลบอกเงินที่ได้มาเป็นของบริษัทนั้นบริษัทนี้
แต่พอมาถึงขั้นตอนการแจ้งข้อกล่าวหาปุ๊บ

เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ก็เลยแจ้งข้อกล่าวหานะคะ

เรียกรับผลประโยชน์และปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
และอาจจะต้องแจ้งข้อกล่าวหา
ในเรื่องการพกพาอาวุธปืนด้วยค่ะ

ที่บอกว่าวิ่งหนีใช่ไหม

พอเห็นปุ๊บเนี่ยเขาวิ่งเลย

ในมือเห็นไหมถุงอยู่ในมือวิ่งแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นตำรวจวิ่งมาเขาวิ่งเลย

วกออกด้านซ้ายแล้ว พอจังหวะล็อกตัวมาได้เนี่ย

ถุงทิ้งไว้ที่ล้อซ้ายหน้าค่ะ
คือผู้ประกอบการเขาประมูลงานแบบอีบิดดิ้ง

ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าคุณจะได้หนังสือคู่สัญญา
เขาก็ก็ได้ก็เลยนัดส่งเงินให้

เขาก็เลยบอกเจ้าหน้าที่เลยให้มาจับ